คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกว่าช่วงเจ็ดวันอันตรายที่เรารณรงค์กัน

แล้วยอดตัวเลขของวันแรกก็ออกมาแล้วด้วย
ดูกันหน่อยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุต่างที่มันเกิดขึ้น

เห็นไฟไหม้ มาแบบนี้รถคันนี้นะคุณครับ

บรรทุกมาเต็มคันรถเลยปรากฏว่ายางรถระเบิด
พอระเบิดเสร็จแล้วคนขับยังไม่หยุดนะยังฝืน
บดบดบดไปต่อแล้วจะมาจอดเพื่อชิดไหลทาง

ปรากฏว่าไฟมันลุกไหม้วอดทั้งคันเลยนะคะ
เกิดขึ้นเมื่อเช้าที่ผ่านมาเลยเช้ามืดเลยแหละตีสี่ค่ะ
จุดตรงนี้คือถนนสายลำปางตากอยู่ที่อำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปาง
ไฟไหม้รถสิบล้อคันนี้บรรทุกหอมใหญ่มาเต็มคันรถเลย
เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำอยู่สักครึ่งชั่วโมงถึงจะดับไฟได้
แล้วก็ทราบว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะรถคันนี้ก็ขับมา
จู่ยางมันระเบิดคนขับฝืนขับรถบดยางไปต่อ
เพราะว่าจะจอดในที่ที่ปลอดภัยแล้วแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
รถนี้มันอาจจะบรรทุกมาหนักด้วยแล้วก็ฝืนบดยางมาเรื่อยๆ
ยางคงร้อนนะคะแล้วมันก็เกิดเป็นไฟพลึบลุกไหม้ขึ้น
ทีนี้ไหม้แล้วมันลามไหมคะมันก็เลยลามทั้งคันเลย
แต่เหตุการณ์นี้คนขับไม่ได้รับอันตรายนะคะ
อันนี้คือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเร่งช่วยแล้วก็ดับไฟนะคะ